ต่อสำหรับคดีการเสียชีวิตปริศนาของ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีการยืนยันผล

ตำรวจและเจ้าหน้าที่ยังพบยานอนหลับด้วย
ขออภัยเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะคะนิติเวศ

ส่วนทางด้านของนายอัจฉริยะเองค่ะ

กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

วาวาต้องนอนรอรับการรักษา

จริงแล้วเนี่ยถ้าได้รับการรักษาเร็วกว่านั้น
วาวาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิป

เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือ
อาชญากรรมพร้อมด้วยนางพรทิพย์แก้วสุข
แม่ของวาวานะคะนำมา

ว่าโรงพยาบาลปล่อยให้วาวานอนรอจนเสียชีวิต
อัจฉริยะบอกว่าวันเกิดเหตุจริงจริงถ้าดูเนี่ย
ที่เราวงเอาไว้คือจะเห็นว่าลักษณะมือเนี่ยมันเกร็ง
แล้วมืออีกข้างหนึ่งมือทางขวาก็ยังมีขยับได้

แล้วถ้าฟังจากเสียงพูดคุยคิดว่าน่าจะเป็นเสียงพยาบาลเนาะ
เสียงผู้หญิงที่เขาถามว่าเออมีการใช้ยาหรือเปล่า
เพราะว่าตาเบิกกว้างมาเลยอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าวันเกิดเหตุวาวาต้องนอนรอการรักษาห้าสิบนาที
ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาเร็วกว่านั้นอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
แล้วก็มีการแสดงหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหกโมงยี่สิบเก้านาที
นายแพทย์ดุสิตปัญญาประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลเกษตร
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะว่าโรงพยาบาลเนี่ยดูแลคนไข้
นับตั้งแต่นาทีแรกที่มีพลเมืองดีนำผู้ป่วยส่งมาที่โรงพยาบาลแล้ว
อันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดนะว่าหกโมงยี่สิบแปดนาที
นำวาวามาส่งด้วยอาการที่ตาเบิกโพลงไม่มีสติแล้วก็มีอาการชักเกร็ง
พอโรงพยาบาลปโลเกษตรบอกว่า
พบผู้ป่วยนอนหมดสติมีอาการชักเกร็ง
คุณหมอก็ให้ยาลดเกร็งแล้วก็ให้นอนหอผู้ป่วยวิกฤตดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
พยาบาลเปิดหลอดเลือดดำฉีดยาแต่ไม่สามารถฉีดได้

แล้วก็ดูแลต่อเนื่องจนเวลาเจ็ดโมงห้าสิบนาที
โมงผู้ป่วยมีอาการซึมหายใจเบา

แล้วก็เริ่มช่วยฟื้นคืนชีพตามขั้นตอน
โทรแจ้งอาการกับคุณแม่ทางโทรศัพท์
จนกระทั่งแปดโมงสี่สิบห้า
คุณแม่รับทราบอาการปัจจุบันของผู้ป่วย
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรองผู้บัญชาการ

กล้องวงจรปิดที่อยู่บนชั้นสองของบ้าน

ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในคดี

เพื่อจะได้เอามาตรวจสอบอย่างละเอียดว่า
ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น

ต้องมาโรงพยาบาลด้วยอาการชักเกร็ง

จ้างบริษัททำความสะอาดมาทำความสะอาดบ้าน

อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า

ไม่รู้ว่าตำรวจมีการพูดคุยหรือชี้แจงอะไรถูกกัน

อันนี้ต้องไปชี้แจงกันอีกที

อย่างเป็นทางการแต่ผลชนสูตรพลิกศพ

พบยาเสพติดในร่างกายคือเคตามีนหรือว่ายาเค
เจอยาอียาบ้าแล้วก็ยานอนหลับไดอาซิแพมนะคะ
แต่จะส่งผลต่อการเสียชีวิตไหมเนี่ยเดี๋ยวรอผลแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนกรณีเคนมผงที่เคยเป็นคดีก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าวัยรุ่นนิยมนำไปเสพกันแล้วก็ตายกันต่อเนื่อง
ในพื้นที่ใกล้ใกล้กันประมาณสิบกว่าคนได้เนี่ยเรื่องนี้เขาบอกว่า
ปกติเคนมผงเขาจะผสมเอาไว้เสร็จแล้วก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่า
ที่เจอในร่างวาวาเนี่ยวาวาเสพเคนมผงหรือเปล่า
หรือว่าเสพแต่ละตัวแยกกันอันนี้ตอบไม่ได้
ต่อมาแม่ของวาวาก็เลยมาที่สอนอติดตามคดีนะคะแล้วก็ยังคงยืนยันคำเดิมจริงจริงว่า
วาวาเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดแน่นอนเพราะแม้แต่กาแฟหรือแอลกอฮอล์
วาวาก็ไม่ดื่มแม่บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และจะไม่ยอมเผาศพลูก ล่าสุดตำรวจสอบปากคำนายทรงศักดิ์รถมาลา
หรือในกอล์ฟวัยสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุที่ใช้จัดปาร์ตี้แล้วนะคะ
นายกอล์ฟยอมรับว่าเป็นคนยอมให้มีการจัดปาร์ตี้จริงและเป็นคนขับรถนำตัววาวาไปส่งที่โรงพยาบาลจริง
มาวางเอาไว้ให้ผู้ร่วมปาร์ตี้เสพได้ตลอดเวลา
แต่ผลการชนสูตรในร่างของวาวาเนี่ย
มันมีเม็ดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าแล้วก็มียานอนหลับไดอาซีเพมเข้ามาด้วย
เบื้องต้นอย่างที่บอกต้องรอผลตรวจจากแพทย์อย่างเป็นทางการอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่ตอนนี้จะแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อ
แล้วก็เตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้กับนายทรงศักดิ์
แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าขยายผลไปกับใครอีกบ้างหรือเปล่าที่เข้าไปร่วมปาร์ตี้ในวันนั้น
เพราะวันนั้นเนี่ยรวมแล้วสิบแปดคนนะคะ
ค่ะและจากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะสังคมสงสัยนะคะ
จนมาถึงขั้นที่คุณอัจฉริยะพาคุณแม่ไปร้องเรียน
เกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาในการที่พาวาวาไปที่โรงพยาบาล
แล้วคุณหมอล่ะทีมแพทย์ทีมพยาบาลล่ะทำไมถึงไม่ช่วย
ให้มันได้ท่วนท่วงทันเวลาเพราะเขาบอกว่าช่วงที่วาวาไปถึงเนี่ย
จะต้องนอนรออยู่ถึงห้าสิบนาทีพิจารณาอย่างไร
คือกรณีนี้นะคะให้ความรู้คุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีอาการดังต่อไปนี้เป็นลักษณะของผู้ป่วยฉุกเฉิน
ให้รีบไปโรงพยาบาลได้ทันทีและคุณผู้ชม
หมายถึงว่าไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้นะคะ ใกล้ที่สุด
ใช่ค่ะที่ใกล้ที่สุดและคุณผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมนี่แหละค่ะ
ว่าคุณผู้ชมจะประกันสังคมจะอยู่ไกลแต่คุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีอาการแบบนี้นะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อย่างแรกเลยหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจแล้วอะ
อย่างที่สองหายใจเร็วหอบรุนแรงสามเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน
ซึมเหงื่อแตกตัวเย็น และมีอาการชัก
คือปุ๊บแล้วชักกระตุกแล้วพูดไม่ชัดเลย
หก มีอาการร่วมอื่นๆซึ่งมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ
ระบบไหลเวียนโลหิตและสมอง
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมถ้ามีอาการรุนแรงแบบนี้
อาจจะไม่เคลื่อนย้ายเองนะคะวิธีการที่ดีที่สุดคือโทร
หนึ่งหกหกเก้า ให้เขามารับนะคะ
ย้ำเลยก็คือว่าทุกคนสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะคะ